เปลี่ยนอารมณ์มาเรื่องของเตือนภัยอุบัติเหตุกันบ้างดีกว่า

ขี่ออกจากปากซอยริมถนนแล้วเกิดอุบัติเหตุ

โอ้

ไซค์พ่วงข้างเขาขี่ออกมาจากซอยริมถนน
ตรงนั้นเหมือนจะตามกระบะสีขาวมาเห็นไหม
แล้วสักพักมีรถกระบะที่มาทางตรงพุ่งชนแบบเต็ม

เหตุการณ์นี้กล้องหน้ารถของรถคันหนึ่งที่เขาอยู่ฝั่งตรงข้ามเนี่ย
จับภาพเอาไว้ได้ฮะเหตุมันเกิดช่วงบ่ายสี่โมงเย็นของวันที่สิบสามตุลาคมที่ผ่านมา
แล้วก็มีแคปชั่นว่าเป็นอุทาหรณ์สำหรับผู้ใช้รถใช้ถนน
เขาบอกอย่างว่าตรงนี้นะแยกตรงนี้ต้องระวังจริง
ชาวบ้านเขาให้ฉายาว่าแยกวัดใจ
คือมันจะมักเกิดอุบัติเหตุแถวนี้เป็นประจำ
โอ้โหแล้วถามหน่อยสิไอ้แยกนี้คือแยกอะไรจะได้ฝากเตือนภัย
นะนี่คือ แยก แยกสหกรณ์สี่แยกสหกรณ์อำเภอบ้านจันทร์จังหวัดระยอง
ต้องระมัดระวังกันด้วยถ้าเป็นไม่ได้ถ้ามันเกิดอุบัติเหตุบ่อย
ติดไฟสัญญงสัญญาณไหม ต้องทำแล้วล่ะ
และเป็นไปได้อีกอย่างหนึ่งผมว่าอย่าเรียกมันว่าสี่แยกวัดใจเลย
ให้เรียกว่าสี่แยกวัดน้ำใจอืม
ก็คือต้องมีการชะลอให้กัน ต้องมี น้ำใจให้กันนะ ใครมีน้ำใจ ให้กัน